ตัวช่วยที่ขนมเค้กและอเล็กซิสมีคือตอบได้สองครั้ง

แปลงขนธรรมชาติที่คุณใช้ตัวช่วยเลือกเป็นอันแรกราคาอยู่ที่

แปลงทาสีขนหมูสี่นิ้วราคาอยู่ที่

และลูกกิ้งที่ไม่ได้เลือก ราคาต้องแพงกว่า

และลูกกิ้งทาสีราคาอยู่ที่

บาท แปรงทาสีขนหมู
เป็นแปลงที่ราคาถูกที่สุดค่ะ
ตอนนี้ค่ะสะสมไปแล้ว สองหมื่นห้าพัน บาท
เก่งนะพลึบเดียวมาถึงข้อห้าเลย
ข้อต่อไปจำนวนเงินเพิ่มขึ้นค่ะ

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

ข้อนี้ถ้าตอบผิดกลับบ้านมือเปล่าทันที
เพราะฉะนั้นต้องตั้งใจดูให้ดี

เข้าทาง นี่ คือ ข้าว บี เฮิร์บ เข้าทางค่ะ หรือ เปล่า
อันแรกนี้ค่ะเป็นข้าวบดเคลือบสมุนไพรกระเทียม

ต่อมาค่ะเป็นข้าวบดเคลือบสมุนไพรใบเตย

อันสุดท้ายนี่ค่ะเป็นข้าวหอมมะลิเคลือบสมุนไพรกระเจี๊ยบ

ทั้งสามชนิดนี้เป็นข้าวจากบีเฮิร์บ
นี่คือคำถามข้อที่หกของทั้งสองสาวตัวเล็กของพี่เป๊ก
มูลค่า สามหมื่นห้าพัน บาท
ผลิตภัณฑ์จากบีเฮิร์บทั้งสามชนิดนี้
ชนิดไหนราคาถูกที่สุดค่ะ
เฮ่ย

ถ้าพูดถึงกรรมวิธีเหรอ สอง

ใช่ แล้วก็เป็นข้าวหมกด้วยมันก็ต้องแบบ
เป็นบทเคลือบสมุนไพรนะเป็นใบเตยกระเทียม
ถ้าให้ตัดทิ้งเลยอะหนูว่าอันเนี้ย น่าจะยากสุด

ข้าวบดเคลือบสมุนไพรใบเตย สี่ ร้อยยี่สิบกรัม ใช่ ค่ะ
กระเทียมก็ไม่หายากกระเจี๊ยบก็ไม่หายาก

คือกระเจี๊ยบอะเราไม่ค่อยเห็นที่เขาเอามาทำเป็นแบบของคาวข้าว
ส่วนใหญ่เป็นน้ำดื่มเป็นน้ำหวาน เป็นน้ำหวาน
เป็นน้ำสมุนไพรอะไรพวกนี้ ซะมากกว่า อ่า
เราก็ไม่รู้ว่ารสชาติมันยังไงนะเรารู้ส

เอาความที่ว่าคงคงไม่ชอบกินอะไรประมาณนี้เนาะอย่างเงี้ย

คือกรรมวิธีมันมันน่าจะง่ายกว่า

ว่าอันเนี้ยน่าทำง่ายแล้วก็น่าจะถูกที่สุดค่ะ
ข้าวหอมมะลิเคลือบสมุนไพรกระเจี๊ยบสี่ร้อยกรัม
เป็นผลิตภัณฑ์ที่ราคาถูกที่สุด
งั้นพี่เป๊กจะเฉลยอันที่คุณเลือกก่อน ค่ะ

จะตั้งต้น ด้วย สินค้าที่คุณเลือก ตื่น เต้น
ที่คุณขนมเค้กและคุณอเล็กซิสเลือก

และพี่เป๊กจะเฉลยที่

ข้าวบดเคลือบสมุนไพรใบเตย

จะเป็นไปตามคาดหรือเปล่า
กับอีกตัวหนึ่งสุดท้ายที่คุณไม่ได้เลือก
ข้าวบดเคลือบสมุนไพรกระเทียม

ต้องแพงกว่าหกสิบเก้าบาท

ถ้า ถูกกว่า

กลับบ้านมือเปล่าต้องแพงกว่าเท่านั้น

แพงกว่าแพงกว่า เจ็ดสิบเก้า
ว เฮ้ย

ล้อเล่นไม่ได้ตีแรงขนาดนั้นนะคะ

เลขหกเก้าเป็นเลขนำโชคให้คุณค่ะ

ตอนนี้รับราคา สามหมื่นห้าพัน บาท
ทำเป็นเล่นน่ะนี่ผ่านข้อหกมาแล้ว

ตั้งสติตั้งสติแล้วฟังพี่เป๊กให้ดี
ถ้าคุณหยุดตอนนี้สะสมมาแล้ว สามหมื่นห้าพัน บาท

อยากจะไปต่อหรือคุณอยากจะหยุด
แล้วรับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทกลับไป

ไอ้

นี่เตรียมมาเล่นแล้วเนี่ยข้อนี้ง่ายด้วยโอ้

บอกอยากมาสร้างสีสันให้กับคนดูทางบ้าน เออ

แล้วก็หยุดเนี่ยพี่เขาร้องไห้แล้วเขาอยากทำงาน

ตัดสินใจว่าหยุดนะคะ แน่นอนค่ะ ค่ะ
สะสมมา สามหมื่นห้าพัน บาท
รับไป หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท
วันนี้เขาได้รับไปแล้วค่ะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้า

เขาเป็นคู่หูเพื่อนซีที่เรียกกันว่าคบกันมานาน

ไม่รู้ว่าเขาไปซื้ออะไรกันบ้างต้องถามเขาค่ะ
คุณทงทงมกจกและคุณอู๊ดเป็น

มา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คุณอา
สดีคุณอาทั้งสองด้วย นี่คุณอาไปหิวเต้นที่ไหนกันมาฮะ

แต่แต่ข้างนั้นอาจจะเป็นถ้าแตะข้างนี้อาจจะตาย บ้า เดี๋ยว

ครึ่งหนึ่ง เป็นคู่เพื่อนซีกันที่คบกันมากี่ปี ฮะ ใครคบกับมันใครคบกับมันใครคบกับมัน อ้าว ก็เห็นทางรายการเขาบอกเป็นคู่เพื่อนซีเลยที่มาด้วยกันแบบปึกกันมาก คบกัน มาตั้งแต่ปี ปี ปีสี่หก โอ้ โหผมว่าข้อมูล เขาผิด แล้วแหละ ปีสี่หก ประมาณกี่ปีสิบ สิบห้า ปี สิบห้าปีสิบหก อะไรนะคะ ไม่มีใครคบเราสิบ ห้า ปีทำไมถึงคบกันเป็นเพื่อน ทำไมถึง

ครัวดีๆมันเยอะแล้วไงเรามีเพื่อนเยอะแล้วดีๆอยากจะมีเพื่อนที่แบบว่าไม่สมประกอบบ้าง

ใช่เนี่ยใหม่ยามวิการจะชัดเลย

ปกติพากันไปช้อปปิ้งบ่อยไหมฮะ
อย่างพี่อู๊ดนี่ซื้อบริการที่ไหนฮะ

เอ้ยถ้าพูดถึงเรื่องการซื้อของ ซื้อของ

เราจะเป็นคนชอบดู ชอบเดิน

ใช่เพราะว่าถ้าคานนี่มันจะเมื่อย
โอ้โห ทำไมเขาดึงอยู่ว่ารายการเนี้ย

ใช่เราก็จะไปดูเราจะเปรียบเทียบราคา

คนอย่างเราแต่อย่างทงทงเนี่ย

ก็จ่ายผู้ชายแพงตลอดเลย ใช่ไหม

ถ้าจะเอาเรื่องราคามาเล่นกับเราคุยกับเรา

ผมว่า พลาดเรายากอะฮะ
เป๊กบอกเลยว่าไม่ยากที่นี่

เป๊กจะพาทั้งคู่เข้าสู่การแข่งขันนะคะ

โอ้ยพี่เบิร์ดเอ้ยชีวิตเราสองคนทำงานเยี่ยงทาสนะพี่เนอะ
ใช่ เรามันอู้ไม่เป็นไงเราไม่ใช่คนเหนือเราเลยไม่รู้จักอู้ เออ เฮ้ย

อย่าไปอยู่เฉยพวกเราช่วยกันทำงาน
ใช่ ไม่ใช่นั่งแก่ตายไปวันๆ

เสียดาย เสียดายคนรวยๆตายซะได้

มึงบ่นอะไรกันเนี่ยกูได้ยินต้องมาแล้ว
แต่มันร้อน กูไม่อยากทำงานมันร้อน

มันเวลางานนะไม่ใช่มานั่งกินแรงเพื่อนอยู่อย่างนี้
นี่กินน้ำแข็งด้วยกินแรงเพื่อนด้วยเนี่ย
รู้ แต่อากาศอย่างนี้มันร้อน
แอร์ก็ไม่เย็นพัดลมก็ไม่มีจะบ้าตายอยู่แล้ว
เฮ้ยนะ ชอบอะไรที่มันเย็นๆเหรอ?

แอร์ชอบไหม เอาแบบเย็นฉ่ำเลยไหม ชอบมาก ดี

เออพากูไปหน่อย ไปไหนอะ เออ

โอ้ยยังอยู่อีกหลายปี

ถ้าไม่แข็งบอกน้องนะ น้องมีช่องฟิต
อย่างนั้นไม่น่าเรียกช่องฟิตเลย

เออเย็นตาโฟเข้าเลือกเลย
เย็นตาโฟ เย็นเย็น ใช่ อ้าว มันมีเย็นกันนี่หว่า เย็นเย็นเหรอนอกจากเย็นตาโฟก็สักห้าหกโมงอะ หาอะไรกินเลยเพราะมันเย็นแล้ว อะไรอะ เออ เออ ว้า นะเมื่อกี้เจ๊บอก

มันเย็นก็มันมีเย็นไง เย็นตาโฟ เออ นะรับปากก่อน ถ้ากินเย็นตาโฟแล้วนะต้องทำงาน ว่า
อะไรนะเย็นตะโฟให้กินเลยเพราะมันเย็นแล้ว

นี่ มันจะเป็นเย็นตาโฟไปไม่ได้
ถ้าไม่มีซอสปรุงรสเย็นตาโฟแบบนี้

เย็น เย็นตาโฟสีเขียวไม่มี นี่

และที่สำคัญราคาถูกกว่า

เฮ้ย มันต้องมีอีกอย่างนะเว้ย

เฮ้ย ผักบุ้งไทยเหรอ
เออผักบุ้งราคาถูกที่สุดแล้ว

ราคาถูกที่สุด
รู้บ้างว่าขนมหวานจากร้าน
แบบไหนราคาถูกที่สุด
ทับทิมกรอบน้ำกะทิ
สาคูแคนตาลูป
บัวลอยงาดำน้ำขิง
กดติดตามกดไลค์กดแชร์คำถาม
แล้วพิมพ์คำตอบพร้อมโพสต์ภาพตัวเอง
ที่ถ่ายกับหน้าจอที่มีภาพรายการแกงป่วนด้วนราคาวันนี้ลงในช่องคอมเมนต์ไม่ว่าคุณจะเซลฟ

ตัดสินและประกาศรายชื่อผู้ได้รับรางวัลทุกวัน
เวลา สิบเก้านาฬิกาทาง เฟซบุ๊กแกงป่วนด้วนราคา
ต่อจากนี้ไปแกงป่วนด้วนราคาเปลี่ยนเวลาใหม่

เวลาบ่ายสามโมงครึ่งเปลี่ยนเวลามาเร็วขึ้น
ความฮาก็มากขึ้นด้วยนะครับพบกันบ่ายสาม
ที่ผ่านมาที่ที่แล้วเนี่ยนะ บ้านหมุนเลยผม

ไม่ใช่หาเงินไม่ทันต้องเอาบ้านของธนาคารไปหมุนก่อนนะดิ
บ่อยนะเรา โอ้โหพูดอะไรวะ

หลวงพ่อ เอ้า เออ
นี่พี่ไปทำอะไรถูกใจหลวงพ่อเป็นแฟนคลับพี่เหรอ?
ที่วัดเขามีงานศพแล้วพวงหลีดมันเยอะ
ฉันก็เลยไปเก็บดอกไม้จากพวงหลีดมาใส่แจกัน
เฮ้ย มันเหม็นอะไรวะ เฮ้ย

ฉันว่าเจ้าของพวงหลีดเขามาตามเอาคืนปะวะ

พี่ ผมไม่เกี่ยวผมไม่ได้เอามานะครับ
พี่เบิร์ดเอามา มาเป็นตัวเลยพี่เบิร์ด
จะบ้าเหรอ อะไร

เดี๋ยวผมเอา
ไปคืนครับ